วันนี้เจ้าหน้าที่การรถไฟแห่งประเทศไทย
พร้อมกับเจ้าหน้าที่บังคับคดีตำรวจแล้วก็ทหารนะครับ
ได้เข้าไปรื้อสิ่งปลูกสร้างบนพื้นที่กว่า แปด ไร่
บนถนนกำแพงเพชรสองย่านหมอชิด
เพื่อนำไปสร้างโรงจ่ายไฟฟ้า
ให้กับรถไฟฟ้าสายสีแดง
โดยมีชาวบ้านที่พักอาศัยกว่า ยี่สิบ ครัวเรือน

เกือบที่จะมีการปะทะกันขึ้น
ผู้ค้าและชาวบ้านพยายามเข้าขัดขวาง

กรมบังคับคดีตำรวจและทหาร
ที่นำหมายบังคับคดีเข้ารื้อสิ่งปลูกสร้างบริเวณพื้นที่ แปด ไร่
บนถนนกำแพงเพชรสองย่านหมอชิด
เพื่อเตรียมนำพื้นที่แห่งนี้ไปสร้างเป็นโรงจ่ายไฟฟ้า
ให้กับรถไฟฟ้าสายสีแดงในอนาคต
ซึ่งการเข้ามาขอคืนพื้นที่ของเจ้าหน้าที่ในครั้งนี้
สร้างความไม่พอใจให้กับชาวบ้านและผู้ค้าในพื้นที่ดังกล่าว
ที่มีอยู่กว่า ยี่สิบ ครัวเรือนเป็นอย่างมาก
จนกระทั่งเกือบมีการปะทะกันเกิดขึ้น

หนึ่งในผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่แห่งนี้กล่าวว่า
เขาและครอบครัวเข้ามาจับจองพื้นที่เมื่อสี่ปีที่แล้ว
เนื่องจากเห็นว่าเป็นพื้นที่ว่างเปล่า
โดยทราบเรื่องว่าจะมีการเวนคืนพื้นที่เมื่อประมาณสองปีที่ผ่านมา
จากการที่บ้านของนางทวีบุญทวี
ชาวบ้านในพื้นที่ที่อยู่ระแวกเดียวกัน
โดนรื้อถอนออกไปก่อนหน้านี้

ไปพบผู้ว่าถ้าพ่อพูดว่าไม่ออกมาให้พบ

จากตอนนี้เราขยับขยายให้ไปอยู่ด้านหลังก็ยังได้
เราทำได้อยู่ด้านหลังเลยก็ได้
ซึ่งไม่กีดขวางการทำอะไรทั้งนั้น
แต่ท่านบอกว่าจะลื้ออย่างเดียวจะทำอย่างเดียวจะลื้ออย่างเดียว
ซึ่งเอาแต่ส่วนตรงนี้เอาส่วนจากตรงนี้ไม่ไปดูตรงอื่นเลย
เอาส่วนแต่ตรงชาวบ้านตรงนี้อย่างเดียวเลย
ส่วนตรงอื่นก็ยังมีรถจอดเต็มไปหมดเลย
มีรถทัวร์จอดมีถังน้ำมันจอด
การเข้ารื้อถอนของเจ้าหน้าที่กินเวลาไปกว่า เจ็ด ชั่วโมง
พื้นที่โดยรอบถูกลื้อถอนออกทั้งหมด
เหลือไว้เพียงห้องเช่าและแผงค้าขายของชาวบ้านบางส่วน

ซึ่งนอกจากเหตุผลว่าจะไร้ซึ่งพื้นที่ดินทำกินแล้ว
อีกหนึ่งสิ่งที่ชาวบ้านวิตกกังวล
คือปัญหาการทำงานสองมาตรฐานของเจ้าหน้าที่

ได้มีบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งเข้ามาจับจองพื้นที่เช่นกัน
แต่ก็ไม่ได้มีการดำเนินการลื้อถอนแต่อย่างใด

หัวหน้าสำนักงานอนาบาลบังคับคดี
การรถไฟแห่งประเทศไทยระบุว่า
ก่อนหน้านี้ได้มีการลงพื้นที่ติดประกาศ

และประวิงเวลาให้มากกว่า สอง ปีแล้ว
แต่เจ้าหน้าที่ได้ประนีประนอมจนกระทั่งได้ขีดเส้นตาย
ว่าจะลื้อถอนในวันนี้ตามกฎหมาย
พร้อมยืนยันว่าไม่มีการเอื้อผลประโยชน์ให้ฝ่ายใดอย่างแน่นอน

ที่คิดว่าตัวเองเหมือนก็ไม่ได้รับความเป็นธรรม
แต่จริงแล้วเราได้แจ้งมานานแล้วครับเพราะว่า
เพราะว่ามันมีคำสั่งสารมาก่อนหน้านั้น

ใช่ไหมฮะแล้วก็ ระยะเวลาประมาณกี่ปีคะที่พี่ได้มีทำการแจ้งแจ้งกับเขา

ก็จริงแล้วฟ้องร้องทางศาล

ทางการรถไฟโดยสำนักงานอาบาลเนี่ยได้ฟ้องศาลไปเมื่อปีสี่แปด
แล้วก็ดำเนินการมาตลอดจนสารมีคำพิพากษา
ให้ผู้บุกลุกเนี่ยลื้อถอนสิ่งปลูกสร้างและบริวารออกจากพื้นที่ไป
ก็ดำเนินการมาตลอดแล้วก็ก็คือ
ก็คือมีบางรายที่ยอมก็ทยอยออกไป
จะเหลือเหลือล่าสุดเนี่ยประมาณเก้าเท่าที่เช็คในเก้าลาย
คำชี้แจงเกี่ยวกับความจำเป็นในการเข้ารื้อถอน

ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย
จึงเป็นทางออกเดียวที่ชาวบ้านยืนยันว่าต้องการรับฟัง
ไม่เช่นนั้นจะไม่ยินยอมให้รื้อถอน

เจ้าหน้าที่จึงจำเป็นต้องหยุดการดำเนินการ
เพื่อกลับไปเตรียมวางแผนเข้ารื้อถอนใหม่อีกครั้งในวันพรุ่งนี้
โดยมีกำหนดระยะเวลาการลื้อถอนทั้งหมด สาม วัน
ก่อนส่งมอบให้กับการไฟฟ้านครหลวงต่อไป
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน